สถานการณ์ฟ้าฝนในหลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ

ฟ้าฝนเริ่มตกแล้วนะฮะ เริ่มตกแล้วนะครับ ดูจากพยากรณ์อากาศนะครับ ตกแล้วใช่ไหมคะ

เขาบอกว่าหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนอาจจะมีฝนตกกระจายใน หลายจุด วันนี้
หนักมากเขาบอกว่าน้ำท่วมมิดคันเลยวิกฤต
กลายเป็นว่าบางเขนเหมือนกับเอาทะเลเนี่ยไปจำลองไว้ตรงพื้นที่นั้น

ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ฝนที่ตกอย่างหนักเนี่ยนะฮะ
ทำให้น้ำท่วมขังพื้นผิวการจราจร

ตกตั้งแต่ช่วงเย็นลากยาวถึงตอนดึกตอนดื่นเนี่ยนะครับ
น้ำท่วมครับในเขตพหลโยธินบางเขนดอนเมืองและอีกหลายจุด

นั่นก็คือบริเวณลานจอดรถชั้นใต้ดินที่ คอนโดแห่งหนึ่ง ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะเห็นภาพแล้วถ้าใครยังไม่เห็นภาพดูหน่อยครับ
เป็นภาพที่น้ำท่วมเนี่ยจนหลังคารถเนี่ยเกือบจะมิดคันเนี่ยนะฮะ
นี่คือ ลานจอดรถชั้นใต้ดินครับ
แล้วนี่คือรถหรูที่มาจอดอยู่ปรากฏว่าน้ำท่วมเกือบจะมิดคันนะฮะ
ป้ายแดงด้วยนะครับ นั่นคือ ทำใจครับ ทำได้อย่างเดียวเลยนะคะ ทำใจ อื
คือคอนโดมิเนียมแห่งนี้ครับอยู่ริมถนนเทพรักษ์พหลโยธินในเขตบางเขนครับ
พูดง่ายๆจอดชั้นใต้ดินน่ะถูกน้ำท่วมเห็นว่าบางจุดน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรนะครับ
ทีนี้การแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยนิติบุคคลของคอนโดก็บอกว่าเอาเครื่องสูบน้ำเนี่ยนะฮะมาเร่งสูบน้ำ
เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมันลดให้เร็วที่สุด แล้วก็ประสานกับทางกทม กรุงเทพมหานครครับ
เพิ่มเครื่องสูบน้ำเข้าไปอีก ในขณะที่นายเอกภพเหลืองประเสริฐครับ
เป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนำทีมงานเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ไปพร้อมกับเครื่องสูบน้ำนั่นแหละฮะเอาไปติดตั้งช่วยสูบน้ำออกจากพื้นที่ของคอนโด
เอาไปอีกเครื่องนึงแต่ทีนี้การระบายน้ำมันทำได้ยากครับคุณผู้ชม
เพราะว่าพื้นที่รอบนอกคอนโดเนี่ยน้ำยังท่วมขังไง
เดินสำรวจข้างในเนี่ยคือบางจุดเนี่ยมันเริ่มแห้งบ้างแล้วแต่บางจุดก็ยังมีน้ำท่วมอยู่
สูบจากข้างในออกไปข้างนอกแต่ข้างนอกน้ำมันยังท่วมขังอยู่
น้ำมันจะไปทางไหนได้เนี่ย ก็วนกลับมาใช่ไหม
ถูกต้องครับ บวกกับว่ามีฝนตกลงมาโดยรอบพื้นที่ ก็ต้องทำได้โดย
นั่นก็คือป้องกันพื้นที่ชั้นใต้ดินของคอนโดไม่ให้น้ำเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นไปกว่าเดิม
ก็ตะเตรียมกันแบบนี้แหละครับนี่นะฮะโอ้โหยกกันคนละแรงสองแรง
บ่ายที่ผ่านมาครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
ผู้ว่ากทมก็เดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็ความเสียหายรอบๆคอนโด
บอกว่าทางคอนโดต้องทำแนวเนินให้สูงขึ้น
ป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลลงไปเพิ่ม
ทีนี้ประเด็นการก่อสร้างสะพานกลับรถหน้าคอนโดครับ
มันก็จะมีผลต่อการระบายน้ำด้วยหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบ
ใครตรวจสอบล่ะ วิศวกรครับเดี๋ยวต้องหาทางแก้ในระยะยาว ค่ะ

เนี่ยฮะบรรยากาศที่ผู้ว่าชัชชาติลุยไปตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับ
ผู้ว่าชัชชาติบอกอีกครับว่าปัญหาน้ำท่วมขังในกทมเนี่ย
ปัจจัยหลักๆระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
สูงกว่าระดับน้ำในคลองต่างๆเลยทำให้ไม่สามารถเปิดประตูระบายน้ำได้
ต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกครับ
คือถ้าเมื่อไหร่เจ้าพระยาลดระดับลงอะ
น้ำมันลดลงปั๊บเนี่ยจะสามารถเปิดประตูระบายน้ำ
เพื่อผลักดันน้ำให้ออกไปสู่ทะเลได้โดยเร็ว
แต่ตอนนี้น้ำในเจ้าพระยาก็ยังสูง
เปิดประตูระบายน้ำยังไม่ได้ทำได้อย่างเดียวคือ
เร่งสูบน้ำออกระบายให้เร็วที่สุดครับ
คุยกับคนที่แบบอยู่จริงนะคนที่ลงไปดำน้ำที่อยู่กับนี่ตลอด
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ตกเพิ่มมา ไอ้รามอินทราฝั่งเลขขี้น่าจะวันสองวัน
น่าจะลงได้เยอะครับ

ถ้าไม่เติมเข้ามาผมเชื่อว่ากำลังดูดแล้วดูดเต็มที่อยู่แล้วไงแต่ว่าก็ต้องความสามารถ
ประชาสัมพันธ์แหละว่าตรงไหนเป็นจุดน้ำท่วมที่ยังค้างอยู่
เข้าใจครับ
ทีนี้ครับกรณีที่มีประชาชนบางส่วน
บางคนเขาบอกว่าโอ้แก้ปัญหาไม่ได้

บอกว่าทุกคนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้
แต่ทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลา
ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ในระยะสั้น
ต้องค่อยๆ ปรับโครงสร้างให้เข้าที่เข้าทาง
อันนี้คือคำตอบจากผู้ว่าชัชชาตินะครับ
อีกประเด็นครับ คือกรณีที่ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับ
หรือว่าดรเอโพสต์ข้อความเสนอแนะเรื่องการจัดการน้ำ
ลาดกระบังฝนเทหนักเพราะก่อนหน้านี้ลาดกระบังเองก็ท่วมหนักเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
พรุ่งนี้เราจมน้ำ เนี่ยฮะดรเอบอกแบบนี้นะครับโพสต์แบบนี้อืม
ผู้ว่าชัชชาติก็เลยตอบว่าเป็นเรื่องเสนอแนะที่ดี
เป็นการบริหารจัดการน้ำที่สมเหตุสมผล
ตามที่ดรเอเนี่ยได้เสนอมา
แต่ว่ากรุงเทพมหานครต้องให้ทางกรมชลประทานเนี่ยเป็นคนตัดสินใจ
พูดง่ายๆเปิดรับความเห็นข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยยินดีเลย
แต่ว่าการตัดสินใจต้องให้กรมชนเขาช่วยเคาะด้วยนะครับ

อีกหนึ่งประเด็นโหวันนี้ท่านผู้ว่าชัชชาตินี่ตอบเยอะมาก
บอกว่าเนี่ยผู้ว่ากทมลักษณะเหมือนกับว่าถูกวางยาในเรื่องการทำงาน

จริงเนี่ยใช้คำว่าโดนวางงานหรือว่าถูกวางงาน
วันนี้นักข่าวพอไปถามครับ มิ้นท์ฮะคุณผู้ชมครับ
ผู้ว่าชัชชาติหันมาถามนักข่าวนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ความหมายของวางงานคืออะไรอะ
เหมือนไม่เข้าใจศัพท์นี้มันแปลว่าอะไร นักข่าวก็เลยตอบว่าก็เหมือนถูกวางยาแหละท่าน อ่า
ท่านก็เลยตอบแบบนี้ครับที่เห็นหน้าจอว่าไม่เป็นความจริง
อาจมีการสื่อสารคลาดเคลื่อน ส่วนตัวไม่ได้คิดแบบนั้นก็คือไม่ได้คิดว่าถูกวางยานะ
ทีนี้สำนักงานเขตบางเขนก็มีการแจ้งเตือนประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนครับ
ให้ระมัดระวังการขับขี่เพราะอะไร เนี่ยครับสภาพถนนมันเหมือนคลองย่อมๆไหมล่ะฮะคุณ

น้ำยังเจิ่งนองเนี่ยน้ำท่วมขังพื้นผิวจราจร
บริเวณวงเวียนบางเขนโอ้ผมลุ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับ
ว่าสายๆน้ำจะลดไหมเนี่ยนานสองนานนะกว่าจะสถานการณ์คลี่คลาย
โดยเฉพาะฝั่งขาเข้าจากถนนแจ้งวัฒนะเลี้ยวซ้ายไปที่สะพานใหม่มุ่งหน้ารามอินทราครับ
จุดนั้นต้องระวังเพราะมีน้ำท่วมขังอยู่ประมาณสิบห้าเซน ก็ประมาณเกือบเกือบครึ่งล้อ
แล้วดูนี่ครับมิ้นคุณผู้ชม เมื่อเช้านี้ต้องมีการประกาศแจ้งเตือน
เพราะว่าอะไรจู่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะจุดนี้คือหน้าเฮลแลนด์
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ถนนเนี่ยมันเหมือนซุดตัวมันยุบยวบลงไปเป็นรูโหว่แบบนี้ฮะ
เกือบเกือบสองเมตรอะ คือกระโดดก้าวข้ามนี่ก็มีลุ้นว่าจะตกนะฮะดังนั้นอย่าไปกระโดด ค่ะ
ต้องวางแผนการเดินทางครับ ตรงนี้ต้องเร่งแก้ไขซ่อมแซม เจ้าหน้าที่มาแล้วฮะ
แบ็คโฮมารถมาอ้าวอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเน้นย้ำกันเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าต้องระวัง
สำนักงานเขตบางเขนครับตอนนี้ได้เร่งช่วยเหลือโดยการจัดรถรับส่ง
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมี เก้า จุดด้วยกัน ดูหน้าจอครับคุณผู้ชมประชาชนสามารถไปใช้บริการกันได้ที่ไหนบ้าง หนึ่ง.
บริเวณถนนพหลโยธินด้านหมู่บ้านอมรินทร์สองคือซอยรามอินทรา สิบเก้า
ซอยรามอินทรา ยี่สิบเอ็ด จุดที่ สี่ ซอยรามอินทรา ยี่สิบสาม

จุดที่ห้าเนี่ยฮะขยับเลยไปอีกหน่อยเป็นซอยรามอินทราสามสิบ

จุดที่ เจ็ด คือถนนสุขาภิบาล ห้า
จุดที่ แปด ชุมชนวัชรปราณี และจุดที่ เก้า ชุมชนวัดอาวุธ
ย้ำนะครับนี่คือ เก้า จุดที่สำนักงานเขตบางเขนจัดรถรับส่งช่วยเหลือประชาชน
เนื่องจากเข้าใจความเดือดร้อนน้ำมันท่วมขังถนนมันเหมือนกับกลายเป็นคลองเนี่ยนะฮะ
ส่วนเขตลาดกระบังครับช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่
ไปดูกันหน่อยครับ น้ำท่วมขังในบางพื้นที่โดยเฉพาะที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง

มองภาพนี้จากข้างหลังก็เรือดีๆเลยนะคะ
เหมือนเรือวิ่งในน้ำแต่นี่คือ รถนะครับ แล้วขับไปแบบนี้สงสารห้องเครื่องจังเลยเนี่ย อืม ค่ะ
อันนี้ในมหาวิทยาลัยเลยป่ะคะ เนี่ยครับ
ใช่ฮะ ทางด้านของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ฝ่ายสื่อสารองค์กรประกาศให้นักศึกษาเรียนออนไลน์ครับ
ดังนั้นน้องๆฟังดีๆนะครับฝ่ายสื่อสารองค์กรบอกว่านักศึกษาที่ลาดกระบัง
ให้เรียนออนไลน์ตั้งแต่วันจันทร์ สิบสอง กันยาถึงศุกร์ที่ สิบหก กันยายนนี้แทนครับ
เพราะยังไม่มั่นใจว่าถ้าฝนตกหนักอีกเนี่ยระดับน้ำในคลองประเวศบุรีรมย์
จะเพิ่มขึ้นและไหลเข้าท่วมในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยอีกหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าถ้าเดินทางมาเรียนแล้วเจอแบบนี้นี่มันยากมากนะครับ
ในขณะที่ชาวบ้านอาศัยอยู่รอบพื้นที่ก็บอกว่า
ช่วงฤดูฝนเนี่ยจะเจอเหตุการณ์น้ำท่วมขังเกือบทุกปีเลย
บางปีท่วมขังนานกว่า สิบห้า วัน
สิ่งที่เขาอยากบอกคือขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือ
แก้ปัญหาหน่อยครับโดยเฉพาะแก้ระยะยาวนะ
แล้วเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหพระสงฆ์เอ่ยสามเณรเอ่ย
ชาวบ้านโดยรอบพื้นที่วัดปลูกศรัทธาครับ
ต้องอาศัยแรงศรัทธาของประชาชนแล้วก็พระเนี่ย
ช่วยกันกรอกทรายลงกระสอบทำกันแบบนี้เลยครับ
ทำกันเองก่อน เอาทรายลงกระสอบเสร็จปั๊บ
เอามาวางกั้นถ้าจำได้มหาอุทกภัยปีห้าสี่
ทำแบบนั้นเอามากั้นเอามาวางเพื่อป้องกันน้ำท่วม
แล้วอีกทางหนึ่งก็คืออะไรเชื่อมเป็นสะพานชั่วคราว
ให้สามารถเดินข้ามไปข้ามมาได้ลองฟังครับ
จะท่วมอย่างนี้ตลอดทุกปีค่ะ เราก็ช่วยกันทำทุกปี
พระก็ส่วนใหญ่ก็เอาพระในวัดมาช่วย

ท่วมก็ประมาณสิบห้าวันนะโยม

ห้าวัน แล้วอย่างที่ผ่านมาเขตเขาช่วยเหลืออะไรไงบ้างแถวนี้
ก็เขาก็สนับสนุนเรื่องกระสอบทรายเรื่องทรายบ้าง
อุปสรรคตอนนี้ที่ทำให้น้ำไม่ลดคืออะไรครับหลวงพี่
ก็ระบบการระบายเรา มันไม่ได้แอ่งน้ำด้วย
ที่จริงมันเป็นท้องกระทะลาดกระบังเราเป็นท้องกระทะ

ท่วมทุกปีครับนี่ฮะเห็นใจเลยนะครับ
สถานการณ์น้ำท่วมอีกหนึ่งจุดก็คือ
เขตเทศบาลนครรังสิตที่ธัญบุรีปทุมธานีครับ
นั่นก็อีกหนึ่งจุดที่ก่อนหน้านี้หนักจริง
ระดับน้ำในคลองรังสิตประยูนศักดิ์ครับ
เขื่อนสะพานแดงเริ่มลดลงบ้างแล้ว
อยู่ในระดับเมตรเจ็ดสิบเซน ตัวเลขนี้เริ่มลดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ก็ยังสูงนะก็คือเกือบสองเมตรอยู่ดีนะคะ
ใช่ครับ ทางเทศบาลยังคงขึ้นธงส้มครับ
เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวัง

ย้ายทรัพย์สินขนข้าวขนของขึ้นที่สูง
และติดตามข้อมูลจากหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้
อย่างใกล้ชิด เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ข่าวลวงก็มีเยอะ อืม
ต้องระมัดระวังฮะส่งมอบของกันแบบนี้ไปก่อน
ดูฝั่งตะวันออกกันบ้างดีไหมคะ สมุทรปราการค่ะ
มุดปราการเองก็โดนหนักเหมือนกันอาจจะยังไม่เท่าลาดกระบัง
แต่เขาบอกว่ามีหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ค่ะเสรีวิว
เขาบอกว่าไม่ท่วมมาสามสิบปีแล้วนะ ปีนี้ท่วมค่ะ
ในรอบสามสิบปีชาวบ้านบอกโอ้โหจะยังไงกันดีล่ะทีนี้
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านเสรีวิวในตำบลบางเสาธงนะคะ
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยท่วมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ชาวบ้านกว่าสองร้อยหลังคาเรือนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยนะ
วันนี้อบตบางเสาทงเขาก็รีบลงพื้นที่สูบน้ำท่วมขังออกอย่างเร่งด่วน
ระดับน้ำถามว่าลดไหมก็เริ่มลดเหมือนกัน
แต่บ้านบางหลังน้ำยังท่วมอยู่เลยที่พื้นชั้นล่างอะค่ะ
แล้วก็รอบบ้าน น้ำเก่ายังไปไม่หมด
เย็นนี้ต้องรอลุ้นอีกแล้วใช่ไหมน้ำใหม่จะมาเติมหรือเปล่านะคะ
เขาบอกว่าถ้าตกลงมาอีกรับรองเลยว่าไอ้น้ำที่ท่วมอยู่สูงขึ้นแน่นอน
แต่ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยพรุ่งนี้เช้าระดับน้ำน่าจะลดลงสู่ภาวะปกตินะคะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาบอกเลยว่าตั้งแต่มาอาศัยอยู่หมู่บ้านนี้
กว่าปียังไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักเท่านี้เลย
ครั้งนี้เนี่ยนอกจากท่วมหนักแล้วไปท่วมกลางดึกด้วย
สักตีสองตีสามคนกำลังหลับปุ๋ยเลยค่ะ
ก็ไม่ทันได้เก็บข้าวของขึ้นที่สูง
สินส่วนใหญ่ก็แช่น้ำเสียหายกันไป
บางคนที่มาเช่าบ้านอยู่เนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าเจอปัญหาแบบนี้อีกเนี่ยโอ้โหคงต้องย้ายหนีแล้วนี่นี่ตี

มาแบบไม่บอกไม่กล่าวไม่ให้ซุ่มให้เสียงอะไรเลย
กำลังหลับตู่ยงตู้เย็นอะไรก็แช่น้ำกันไป
นะคะ

น้ำท่วมบ้านเราประมาณกี่โมง
ประมาณตีสองตีสามกว่าเลยค่ะ
เริ่มจะเข้าไปในบ้านแล้วข้าวสารอะไรนี่เปียกหมดเลย

เพราะว่าเขาบอกไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน

กลัวมากเลยค่ะว่าจะย้ายหนีแล้วเนี่ย

เพราะเราเช่าเขาอยู่เราไม่ได้บ้านของตัวเอง
นี่คือหมู่บ้านที่ ไม่เคยเจอเจอน้ำท่วมหนักในรอบ สามสิบ ปีน้ำท่วมบ้านเรา ประมาณ

คนเริ่มกลัวแล้วครับมิ้นครับคุณผู้ชมครับว่า
เห็นท่วมมาแบบนี้มันคืบคลานเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ฝันร้ายแบบปี ห้าสี่
มันจะเกิดขึ้นอีกไหมตอนนั้นน้ำท่วมหนักมาก
ในกรุงเทพพื้นที่ชั้นในเองเนี่ยก็เฝ้าระวังกันเต็มที่นะฮะ
วันนี้ครับอธิบดีกรมชลประทานเนี่ยเปิดเผยครับ
ท่านอธิบดีประพิษจันมาบอกว่าปริมาณน้ำในปีนี้คือปี สองพันห้าร้อย
มันจะแตกต่างจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีที่เกิดมหาอุทกภัย
คืออธิบดีกรมชลประทานเนี่ยอธิบายให้เพิ่มเติมแบบนี้
เพื่อต้องการให้ประชาชนนั้นคลายความวิตกกังวล
บอกว่าถ้าเทียบกันแบบช่วงเดือนต่อเดือน
เดือนกันยายนปีนี้
เมื่อเทียบกันกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เดือนกันยายนเหมือนกันเนี่ย
คือกันยายนช่วงเวลานั้นปี ห้าสี่ เนี่ยพายุเข้ามา ห้า ลูกนะครับ
ขณะนั้นน้ำในเขื่อนสี่เขื่อนหลักก็คือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์
เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์เนี่ย
มีปริมาณน้ำรวมกันกว่า สองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร
รับน้ำได้อีก สามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร นั่นคือปี ห้าสี่
ทีนี้พอดูปีนี้ปีหกห้ายังไม่มีพายุเลยครับ
อันนี้เทียบกันในเดือนกันยาเนี่ยนะมีก็เพียงแค่หย่อมความกดอากาศต่ำ
มีสามครั้ง ดูน้ำในเขื่อนหน่อยครับสี่เขื่อนหลัก
ปรากฏว่ามีรวมกันเนี่ยหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
แล้วยังสามารถรับน้ำได้อีกกว่าหมื่นล้านลูกบาศก์เมตร
ถ้าเทียบกันเฉพาะว่าน้ำที่สามารถรับเพิ่มได้เนี่ย
จากพันล้านลูกบาศก์เมตรเทียบกับหมื่นกว่าล้านลูกบาศก์เมตร

และถ้าหากว่าดูในปี ห้าสี่ มีพายุเข้ามาอีก สาม ลูก
นี่นะฮะนั่นคือสถานการณ์เมื่อปี ห้าสี่ ทำไมถึงเกิดมหาอุทกภัย
ฝนตกพายุเข้าอย่างต่อเนื่อง
แต่ปี หกห้า ท่านอธิบดีกรมชลประทาน
ท่านบอกว่านับจากนี้ไปเนี่ยจนถึงสิ้นปี หกห้า ยังไม่มีพายุมาเลยนะ
ดังนั้นเหล่านี้เลยเป็นเหตุผลครับว่ามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง

แต่อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนจากกรมอุตุนิยมวิทยา
และติดตามสถานการณ์น้ำจากกรมชลประทาน
ถ้าอยากรู้พยากรณ์อากาศเอาฟังกรมอุตุ
อยากรู้สถานการณ์น้ำฟังกรมชล
ทางด้านของกรมชลประทานครับท่านอธิบดียืนยันบอกว่า

และสถานีสูบน้ำทุกแห่งทำงานกันเต็มที่ครับ

แล้วก็เตรียมแผนเผชิญเหตุเอาไว้แล้ว
ส่วนที่ปทุมธานีที่ก่อนหน้านี้หนักจริงๆ ค่ะ
บริเวณลานจอดรถห้างดังแถบชานเมืองแถวรังสิตแถบนั้นเนี่ย

ระดับน้ำโดยรวมในพื้นที่ปฐุมธานี
อธิบดีกรมชลบอกว่าค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
แต่ทีนี้ครับ วันนี้สถานการณ์ฟ้าฝน
พี่เขาจะมาอีกไหม เราจะกลับบ้านกันได้หรือเปล่า เออ
ลองดูหน่อยครับนี่เป็นข้อมูลที่มีการคาดการณ์
การพยากรณ์อากาศ ถามว่า ถ้าดูหน้าจอแบบนี้มันดูยังไงครับมิ้นคุณผู้ค่ะ เออ
ให้สังเกต ไอ้กลุ่มเขียวๆเหลืองๆนั่นน่ะ

ถ้าหากว่ามันเคลื่อนมาในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัย
เราสองคนอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพ ค่ะ
ที่กรุงเทพตรงกลางของจอเลยครับไข่แดงตรงกลางตรงนั้น
ตอนนี้ฟ้าโปร่งเลย ไม่มีกลุ่มก้อน โล่ง
เขียวเหลืองมาใดๆ แต่แถบแถวราชบุรี อืม
เพชรบุรีแถบนู้นแถบภูเขาเพื่อนบ้านเรา

เมืองต้นมีอัปเดตนะคะคอนโดที่บางเขนนะเขาบอกว่าที่ลานจอดรถใต้ดินเนี่ยน้ำลดแล้วแห้งแล้ว
ตอนนี้กำลังเจรจากันอยู่ว่าจะยกรถจะค่าเสียหายอะไรยังไงแบบไหนนะคะ
เดี๋ยวเราส่งผู้สื่อข่าวไปแล้วล่ะถ้ามีรายงานอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานกัน